มีข่าวดีของไทยรัฐทีวี
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำนะคะ
ที่ศูนย์ประชุมวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ไทยรัฐทีวีของเราได้สองรางวัล
นั่นก็คือรางวัลรายการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ดีเด่นจากไทยรัฐเจาะประเด็น
อีกรางวัลหนึ่งคือสถานีส่งเสริมรายการกีฬาดีเด่นนั่นเองค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีก็ไปพร้อมกับทีมผู้ประกาศข่าว
ไม่ว่าจะเป็นคุณเขมสอนคุณภาคภูมิคุณแจ๊กกะรีนคุณเชอรี่คุณเจวรปัตร
ไปร่วมงานนี้ค่ะประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำ
ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดสีสันวัฒนธรรมไทยร้อยใจคนทีวี
มีนายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เป็นประธานในพิธีนี้นะคะ ซึ่งไทยรัฐทีวีเนี่ยได้เข้าชิง สาม สาขารางวัล
นั่นก็คือรางวัลสถานีส่งเสริมรายการกีฬาดีเด่น
รางวัลรายการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ดีเด่นจากรายการไทยรัฐเจาะประเด็น
อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลผู้บรรยายกีฬาดีเด่น
นายวรปัตรอรุณภักดี ไทยรัฐทีวีเนี่ยคว้ามาได้สองรางวัล
คือรางวัลส่งเสริมรายการกีฬาดีเด่นและรายการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ดีเด่นนะคะ
ก็มีผู้บริหารตัวแทนผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปรับรางวัลรวมถึงขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรายการต่างของสถานี

ให้ท่านผู้ชมคอยติดตามชมด้วยนะครับ
ขอบคุณแฟนแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ ติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไทยรัฐทีวีตลอด
ทางเราสถานีไทยรัฐทีวีก็ให้คำมั่นสัญญาครับ
ว่าเราจะพัฒนาคุณภาพของรายการทุกอย่างให้ดียิ่งขึ้นไปครับ
จันทร์ถึงพฤหัสประมาณห้าทุ่มสิบนาทีนะครับก็เป็นรายการที่จะสรุปรวบรวมข้อมูลข่าวสารเจาะลึกข้อมูลข่าวสารมา
พัฒนางานโดยเฉพาะด้านข่าวด้านกีฬาสองรางวัลที่เราได้ในครั้งนี้ก็คือด้านข่าวและกีฬาด้วยนะคะ
ดังนั้นก็จะเห็นเราพัฒนาต่อไป
เพื่อแฟนๆของไทยรัฐทีวีทุกคนค่ะ ครบรถสดทั้งวันกับไทยรัฐทีวี ถือว่าเป็นทั้งพลังในการทำงาน แล้วก็เป็นคำมั่นสัญญาของเราด้วยที่